ไปนครปฐมครับไปดูเรื่องของนักเรียนช่างกลที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอามีดไล่ฟันคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยเอามีดไล่ฟันเขาไปด้วย
แต่เจออีกฝ่ายชักปืนยิงสวนเปรี้ยงนะครับตายหนึ่งนะฮะเจ็บหนึ่ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมตอนที่เกิดเหตุ ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วสองรายนะครับ ค่ะ
ส่วนคนยิงเนี่ยเขาบอกว่าล้อมจับอยู่นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อตะบนสามควายเผือกจังหวัดนครปฐมนะครับ
ช่วงสักบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดนะครับ
เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นช่างกลขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคนมาจอดริมถนน
แล้วก็มีอีกสองคนฮะขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา
จากนั้นก็ใช้มีดไล่ฟันกลุ่มที่มาสามคนแล้ววิ่งหนีครับ
คนหนึ่งวิ่งหนีหายไปจากกล้องวงจรปิดอีกสองคนนะครับ
ขี่รถแล้วก็พากันวิ่งหนีไปอีกฝั่งถนน
แล้วก็ยังวิ่งไล่ตามกันมีเสียงปืนดังขึ้นอีกตั้งหลายนัด
สิ้นเสียงปืนปรากฏว่าสองคนที่ไล่ฟันคู่อลิถูกยิงฮะ
ไล่ฟันเขาแต่ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งศพคือนายสุภเริก
เขาเป็นนักศึกษาขออภัยครับเป็นนักเรียนปวชชั้นปีที่๑
สถาบันแห่งหนึ่งถูกปืนยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด
ตกอยู่สองเล่มแล้วก็รถจักรยานยนต์ป้ายแดงของผู้ตาย
ส่วนนายวรทนรัตนภากรอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นนักเรียนสถาบันเดียวกันกับผู้ตายนะครับ ถูกยิงเข้าที่
โครงซ้ายสองนัดได้รับบาดเจ็บครับเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนครปฐม
หลังเกิดเหตุคนร้ายทั้งสามคนขี่รถจักรยายนฮอนด้าเวฟสีดำ
หนีฮะมุ่งหน้าไปทางวัดโคกเขม่านะครับ
อำเภอนครชัยศรี ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองฝ่าย
ขี่จักรยานยนต์สวนกันมองหน้ากันปราดก็ตะโกนด่า
ตะโกนด่าเสร็จปั๊บทำให้ฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยลงมาใช้มีดวิ่งไล่ฟันครับนะฮะ
ไปทางสามแยกจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ห้า นัดได้นะครับ
คนเห็นเหตุการณ์นับได้แบบนั้นนะ
นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มที่ยิงเนี่ยยังหันมาตะโกนบอกคนแถวนั้นว่า
เฮ้ยอย่ายุ่งใครอย่าเก่งเดี๋ยวโดนยิงนะ

ใช่เพราะคุณหนูก็ต้องหลบเดินคือหลบหลบ
กันอยู่ได้เนี่ย ส่วนความคืบหน้าของคดีผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่สพสามควายเผือกนะครับ
ตำรวจจับผู้ต้องหาที่หนีได้แล้วสองคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดจะแถลงข่าวนะครับหลังจากจับกลุ่มเนี่ย
สองคนนี้ได้ส่วนอีกคนนึงเนี่ยตอนนี้นะฮะ
เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเดี๋ยวจะสอบปากคำและกันไว้เป็นพยานก่อน
ซึ่งระหว่างที่จับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนนี้ได้เนี่ย ผู้ต้องหาโกนหัวจนโล้น
จะพลางจะพลางตัวนะครับแล้วก็เอาเสื้อที่ใช้ในวันก่อเหตุ
เผาทิ้งแล้วทำลายหลักฐานครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
รับศพนายสุภเริกที่โรงพยาบาลนครปฐมแม่เศร้ามากครับ
แม่อยู่ในอาการเศร้ามากให้สัมภาษณ์ไม่ไหวเลยนะครับ
เดี๋ยวจะรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ค่ะ